กลับมาที่เรื่องของโควิดสิบเก้านะครับ
แล้วก็การทำประกันภัยเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า
หลายคนเคยเจอโฆษณาแบบนี้เจอจ่ายจบ

แต่คราวนี้นะฮะเจอคือติดโควิด
เคลมประกันดันไม่จ่าย

ต้องมีการร้องเรียนไปถึงหน้าบริษัทประกัน
แบบที่คุณผู้ชมจะได้ดูคลิปนี้นะฮะ ค่ะ แล้วสำนักงานใหญ่มีไว้ทำไมอะคะพี่ ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวเราแยกในส่วนของรถยนต์นะครับ แล้วคนที่มาวันนี้จะได้เอกสารอะไรกลับไหมคะ ไม่ค่ะเราไม่ไปเราเอาที่นี่พี่ ขอเป็นเอกสารที่ไม่เลยตอนนี้ คนมาคิวอะเขาอยู่ตรงนู้นตั้งแต่ตีห้า เสียเวลา มีคนเลย

ใช่พี่ เราพนักงานไปไปจัดการที่นู่นแล้วครับ ไม่แยกเพราะว่า ให้แกสั่ง ไม่เราไม่ไป เขาก็ไปมาแล้วค่ะ ไม่วันนี้ทำไมพี่ไม่เขียนไอ้ใบที่พี่เคย
นี่แหละครับพอเจอยังไม่จ่ายก็เลยยังไม่จบนะฮะ
แต่ว่าต้องฟังคำชี้แจงจากทางบริษัทประกันด้วยนะฮะ

ฉันเป็นโควิดจนฉันหายแล้ว
ยังไม่ได้ตังค์ยังไม่ได้เงินประกันเลยค่ะ
นี่ฮะคนเป็นร้อยอย่างที่บอกฮะ

บุกบริษัทประกันที่นี่เป็นรอบที่สองแล้ว
ถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามข่าวตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะ
พฤหัสที่สองกันยายน
ก็มาบุกที่บริษัทประกันแห่งนี้เป็นร้อยคนเหมือนกัน
บอกพวกผมพวกฉันติดโควิด สิบเก้า
แล้วไหนล่ะที่ทำประกันเอาไว้เคลมว่าเจอจ่ายจบ

ทีนี้ก็เลยต้องมาทวงถามกันต่อเนื่องนะครับ
นี่เป็นกลุ่มตัวแทนผู้เอาประกันภัยกว่าสองร้อยราย
รวมตัวกันหน้าบริษัทแห่งหนึ่งภายในซอยรัชดา ยี่สิบหก
ถนนรัชดาพิเศษเขตจตุจักรกรุงเทพนะครับ
เพราะว่าเป็นบริษัทประกันที่จริงก็มีชื่อเสียงนะ
ทีนี้คนที่มาเขาบอกว่าต้องการมาทวงถามการชดเชยประกันภัย
ตามกรมทันเจอจ่ายจบจากเหตุการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
พวกเขาพวกเธอยังไม่รับการชดเชยเลยนะครับ
ตัวแทนผู้เอาประกันภัยคนหนึ่งก็คือนางสาวแก้วราตรีเสนพรม
เนี่ยเปิดเผยกับสื่อบอกว่า วันนี้ คือมีจริงแล้ว
มีผู้ที่ลงชื่อ สี่ร้อย คนนะ ที่ได้รับผลกระทบได้รับความเดือดร้อน
ไม่ได้รับเงินประกันแต่คนที่มาที่นี่
เดินทางมาจริงหน้าบริษัทน่าจะเกินห้าร้อยคนด้วยซ้ำ
ทั้งหมดเป็นผู้เสียหายที่เคยเป็นผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
ในช่วงเดือนพฤษภาคมมิถุนายนและกรกฎาคม
รวมถึงผู้ได้รับผลกระทบและก็ผู้ติดเชื้อในเดือนสิงหาคม
ที่ยังคงต้องทำเรื่องทำเอกสารในการยื่นเอกสารใหม่
ส่วนนางสาวแก้วราตรีเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
เธอนั้นทำประกันภัยกรมทันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมา
และเธอติดเชื้อโควิดสิบเก้าในเดือนกรกฎาคม
เธอก็ถือว่าเป็นผู้เสียหายที่ต้องได้รับเงินชดเชย
ตามกรมฐานประกันชีวิตของบริษัทแห่งนี้
ที่ตั้งไว้คือเจอจ่ายจบได้หนึ่งแสนบาท
แต่ถึงขณะนี้นะยังไม่รับการชดเชยเลย
เช่นเดียวกับกลุ่มผู้เอาประกันอีกหลายร้อยคน
ที่ไม่ได้รับความชัดเจนเช่นเดียวกันนะครับ
คือเขาบอกว่าเนี่ยดีลการจ่ายเนี่ย
บริษัทเคยดีลมาแล้วว่าจะจ่ายเมื่อไหร่เมื่อไหร่ยังไง
แต่ก็ผิดสัญญาการดีลนะฮะ
ทีนี้ครับทางประชาชนก็บอกเรียกร้องเลย
ให้บริษัททำหนังสือชี้แจงและกำหนดวัน
ที่ประชาชนจะได้รับเงินที่ชัดเจนได้ไหม

คือยื่นเอกสารให้เรียบร้อยแล้วนะ
แล้วก็ยืนยันว่าเป็นโควิดสิบเก้าจริง
และบริษัทเคยตอบรับผ่านทางโซเชียลนะ

บอกว่าสถานะถูกตรวจสอบแล้ว

แต่ทีนี้พอเข้าไปตรวจสอบในเว็บใหม่
กลับเจอคำว่าเปลี่ยนเป็นอยู่ระหว่างการพิจารณาคุณ
ไหนว่าบริษัทพิจารณาแล้วและทำไมยังไม่พิจารณาอีก
ทีนี้ผู้เสียหายเขาบอกว่าเขารอบางคนติดโควิด
ตั้งแต่เดือนห้าถึงเดือนเจ็ดนะคุณพฤษภาถึงกรกฎาคม
ป่านนี้กันยายนยังไม่ได้รับเงินเลยนะครับ
สำหรับกรมธรรม์ที่บริษัทเปิดให้สมัครนะฮะก็มีตั้งแต่ เก้าสิบเก้า บาท
ที่จะได้เงินชดเชยหมื่นห้า
ไปจนถึงกรมทันที่หลายคนทำคือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเจอจ่ายจบ
จะได้การชดเชยสูงถึงหนึ่งแสนบาท
ทำให้มีผู้สนใจสมัครเข้าเอาประกันจำนวนมากนะครับ

หากวันนี้นะยังไม่รับความชัดเจนในการชำระเงินชดเชยตามกรมทัน
ก็จะรวบรวมหลักฐานแล้วก็รวมผู้เสียหาย
ไปยื่นร้องต่อคอปภเพื่อดำเนินการต่อไป
ทีนี้ตัวแทนบริษัทก็ออกมาเหมือนกัน

โดยตัวแทนบริษัทบอกว่า เนี่ย เคยชี้แจงไปแล้ว ค่ะ
เพราะถ้าเราย้อนดูการชี้แจงของตัวแทนบริษัท
นี่เป็นคำชี้แจงจากประธานเจ้าหน้าที่บริษัทด้วยซ้ำนะครับ
ยืนยันว่าล่าสุดมีผู้ยื่นเอาประกันภัยโควิด
ขอยื่นเคลมถึง หกพัน ราย มูลค่าสินไหม ห้าร้อย บาท
โดยบริษัทก็ยืนยันจะโอนเงินให้กับผู้ยื่นเอกสารเคลม
แล้วก็ยังไม่ได้รับเงินเคลมตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม

บริษัทยืนยันไม่ได้จ่ายล่าช้าและมีสถานะการเงินที่เข้มแข็ง
แต่เนื่องจากเดือนพฤษภาคมมีผู้ติดเชื้อจำนวนมาก
ผู้เอาประกันยื่นเคลมทั้งที่มีเอกสารครบ
และที่สำคัญที่ติดปัญหาคือมีเอกสารไม่ครบไม่ชัดเจน
ดังนั้นจึงต้องมีการตรวจสอบย้อนหลังให้ถูกต้องใช้ระยะเวลาสักครู่หนึ่ง
เอกสารครบเมื่อไหร่จะได้รับการเคลมภายในสิบห้าวัน
แต่ถ้าเอกสารยังไม่ครบก็ต้องมีการพิจารณา
อาจจะได้รับการเคลมเก้าสิบวัน
เขาบอกว่างวดที่จะโอน เงินเคลมให้แก่ผู้ทำประกันเนี่ย
เขาวางไว้คือวันที่สามวันที่เจ็ดคือวันพรุ่งนี้
และวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพัน คนมูลค่า สองร้อย ล้านบาท
เขาบอกเขาสามารถที่จะจ่ายเงินประกันให้กับประชาชนได้
อันนี้คือบริษัทประกันภัยชี้แจงมาแบบนี้
ชี้แจงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะต้องบอกว่าชี้แจงเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
แต่คำชี้แจงใหม่วันนี้เดี๋ยวรอช่วงบ่ายเขาจะแถลงกันอีกทีหนึ่ง
คือจริงๆดิฉันได้ดูข้อมูลจากทางคปภเนี่ยนะคะคณะกรรมการ
กำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย
มันมีข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจพูดถึงเรื่องของการร้องเรียนนะคุณผู้ชม
ปีที่แล้วเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับประกันภัยสามร้อยกว่าเรื่อง
แต่ปีนี้มันเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งพันหกร้อย กว่าเรื่อง
แล้วเรื่องร้องเรียนอันดับหนึ่งที่คนร้องเกี่ยวกับประกันโควิดมากที่สุด
คืออะไรรู้ไหมบริษัทยังไม่ชดใช้ค่าสินไหม
ทดแทนกรมทันประกันภัยโควิดแบบเจอจ่ายจบ

คอปภเขาบอกว่าสาเหตุหลักส่วนหนึ่ง
การที่ดำเนินการเรื่องเอกสารมันอาจจะล่าช้า

ใช่ค่ะแต่ว่าคอปภก็บอกแล้วนะคะ
บอกว่ามีการเน้นย้ำแล้วแหละ
ให้ทางบริษัทเองต้องตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารในสามวัน

ต้องดำเนินการจ่ายโดยไม่ชักช้าไม่เกินสิบห้าวัน
แล้วทางบริษัทต้องรายงานมายังคปภภายใน สิบห้า วันด้วย
คือจะตรวจช้าหรือว่าไม่ช้า
แต่ต้องชี้แจงให้ความมั่นใจกับคนทำประกันให้ได้นะ
เออนะครับก็ต้องรอว่าทางบริษัทใหญ่นี้
เขาจะออกมาแถลงชี้แจงอย่างไรต่อนะครับ
ไม่งั้นเป็นการรวมตัวกันแบบนี้หลายร้อยคนนะ

ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมที่ชมข่าวเที่ยงของเราอยู่ตอนนี้
เจอปัญหาเรื่องเจอจ่ายจบแล้วไม่จ่ายไหม